ใจเลยบอกว่าพี่ยังไม่ได้ลาวงการ งานเดียวกับพี่เป๊กสัญชัยเนี่ยเขาไปคุณผู้ชมนะคะเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็ได้ยินมานะคะ แต่ว่า
ก็ยืนยันตรงนี้เลยว่าพี่ยังรับงานอยู่
นะคะ ผู้จัดคนไหนมีบทดีๆก็ส่งมาให้พี่น็อตได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องที่หายหน้าหายตาไปนะคะ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยหันหน้าไปทำเออหันหลังไปทำงาน
เบื้องหลังอยู่นะคะล่าสุดก็ไปเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตยุคแปดสิบร่วมกับพี่เป๊กสัญชัยนี่แหละค่ะ
แล้วก็พี่เบิร์ตด้วยเมื่อสักครู่ที่เห็นนะคะมีแน่นอนปลายปีนี้ที่หัวหินค่ะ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
แฟนคลับใหม่ที่เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะ
จริงๆงานวงการยังยังทำอยู่นะครับนะ

ตอนนี้คือหลายคนบอกว่าพี่ไม่เล่นแล้วอะไรอย่างนี้

ใครมีบทดีส่งมาให้ได้เลยนะครับ
ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเราเรายังอยู่ในวงการนี้ครับ
ยังหล่อเหมือนเดิมเลยเนาะคุณผู้ชม
สมัยก่อนพี่น็อตพี่กวางคือนัมเบอร์วันนะ
เป็นคู่ขวัญที่แบบโอ้โหหลายคนเชียร์มากนะคะ

แล้วก็ฝากชมนะคะลูกชายนะคะหล่อมาก